ไม่ได้เพิ่งเข้าวงการนะคะอยู่วงการนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าโขลกหน้ามาใหม่ทั้งหมดเลย

ขึ้นภาพมาแล้วร้องอ๋อพูดชื่อถูกแบบพี่แจ๊คเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้ซูมกันไปชัดคุณดูดีหล่อนะ
อันนี้จะบอกว่าเขาเพิ่งทำมาแบบว่าเสร็จไม่นานนะนี่นะแบบ
ไม่ได้แบบหลายเดือนนะอันนี้นะซูมชัดเลย
พระเอกรุ่นใหญ่คนนี้ปีนี้อายุห้าสิบสี่ปีแล้ว

คือบอกไปว่า ห้าสิบสี่ ใครจะเชื่อคุณผู้ชมมาอย่างกับโอปป้านะคะ
แล้วพี่โดโด่เนี่ยคือเล่าให้ฟังเพิ่งผ่านการศัลยกรรมเซ็ตใหญ่จัดเต็มคุณผู้ชมค่ะ
ควักกระเป๋าไปเจ็ดหลักอย่างนี้คุณสงสัยใช่ไหมเห็นรอยพงรอยแผล
เขามีรอยแผลจริงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำอะไรมาบ้าง
ตรงไหนไม่ตึงก็ดึงมันไปเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นการ facelift อะ
สร้างชั้นตาใหม่ด้วยตาหวานเลยดึงคอไปด้วยนะ
คือเขารวบทั้งหมดใช่ไหมเชอรี่แล้วไปเก็บไว้หลังหู อ๋อที่มันเป็นรอยนี่ไงเอ ถูกต้อง
ด้านข้างเห็นไหมหน้าตึงเลยนะ

คือทุกอย่างคือเคลียร์มาหมดเลย

รวมไปถึงเคลียร์ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงด้วย
อย่างที่บอกไปว่าอายุเยอะนิดนึง
ราคารวมแล้วนับสิพี่แจ๊คเจ็ดหลักมันเท่าไหร่

พี่โดโดบอกว่าขอเปลี่ยนเรื่องเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะรู้แหละมีคนเมาส์ว่าเอออายุป่านนี้แล้วเพิ่งมาคิดจะทำอะไร
ผลลัพธ์ที่ออกมาแบบนี้ภูมิใจมากเลย
เหมือนกับว่ามองเห็นสัจธรรมชีวิตไง
รูปล็อกกลิ่นเสียงอะไรต่างของมนุษย์เราเนี่ยเป็นยังไง

เช็คเยอะทุกอย่างไม่ได้กลัวเจ็บนะฮะ

เพราะเรากลัวผิดพลาดว่ามันจะทำออกมาแล้วมันผิดรูป

หล่อไม่หล่อไม่รู้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่แฟนและท่านผู้ชม

คอมเมนต์ที่บอกว่าอุ๊ยบางคนน่ะนะคะ
รุ่นนี้แล้วยังจะต้องไปทำอีกทำไมแบบห่วงรออะไรขนาดนั้น

ดูไปเลยว่าเราจะฝืนสังขารได้นานแค่ไหน

ใช่รู้ที่ว่ามันจะอยู่กับเรานานแค่ไหน

ความมั่นใจและความรู้สึกที่ภูมิใจในตัวเองมันก็จะกลับมา
ไม่ต้องฟังคำวิภาควิจารณ์เยอะเอาที่เราแฮปปี้
แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ

มันยังตึงอยู่แต่อีกหนึ่งเดือนนะคะรับรองว่าพี่
โดโดหล่อแน่นอน และที่ดิฉันซ่อนอยู่ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้แล้วคุณตึงอะไรถือไม้